คุณผู้ชมครับไปดูข่าวเคราะห์ของรถกระบะบังคับ
รถมาดีนะครับปรากฏว่ามีรถพ่วง
รถพ่วงหักออกขวามาเบียดฮะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไปไปดูครับ
โอ้โหใจหายใจคว่ำมาแล้ว
ออกมาทำไม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหนิดเดียว

ถนนสามสี่สี่บ้านบึงชนบุรี

ผู้หญิงนะครับเป็นเมียของพี่คนขับรถกระบะ
เล่าบอกว่าโอ้โหเนี่ยนะ

หลบเกือบตกถนนล้อแม็กซ์ไปครูดกับหลักกิโลด้วยนะ

สามีก็จอดรถแล้วไปโบกเรียกรถบรรทุกพ่วงคันนั้น

นะครับเนี่ยฮะแล้วก็เจอสาเหตุ

ดึงพวงมาลัยไม่ได้นะคุณจะไปทำแบบในหนังในละครไม่ได้นะ

สามีของเธอนะครับโทรเรียกตำรวจเลย
รถพ่วงคันนั้นก็รีบยกมือไหว้แล้วก็ขับหนีไป
เธอเลยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะฮะอย่างน้อยก็เตือนสตินะครับ
ไม่ว่ารถใหญ่รถเล็กเมาอย่าขับ
แล้วแฟนกันผัวเมียกันจะทะเลาะกันบนรถ

แล้วเดี๋ยวมันอาจจะอันตรายถึงคนอื่นด้วย